อกหักซ้ำซ้ำ Yeah ก็เจ็บมาซ้ำซ้อน
กับความพ่ายแพ้ที่ไม่มีใครชนะ
ทำไมไม่ใครสน ใจ ต้องทนปวดร้าว
ทำไรก็แปลกและเทตุ้มเป๊ะลอยถอยเหลือเกิ
ไม่เป็นไรพวกเราก้าวเดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่
อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ
ชีวิตต้องลองสักสิบหนึ่ง มันต้องได้มีสักสิบหนึ่ง

รอสักสิบหนึ่ง
ทีมงานต้องมีสักเซตหนึ่ง

แต่หากว่ามันจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน
ศักดิ์สิทธิ์
ได้
กินแต่ถ้วย

ว่าคำว่าชนะสะกดยังไงไม่รู้
ก็ขอลองสักครั้งหนึ่ง
แต่งเพลงไม่เก่งเล่นกันง่อยๆ
อยู่รวมกันเป็นชมรมขี้แพ้

พวกเราก้าวเดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่
อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ
ซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักซีด
หนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วย ชีวิตก็เริ่มความห่วย
ถึงแม้พวกเราจะซวยให้มันซวยไปด้วยกัน
ชีวิตต้องลองสักสิบหนึ่ง มันต้องมีดีสักสิบหนึ่ง
ถึงแม้พวกเราจะห่วย ชีวิตเราเริ่มมาห่วยถ้าหากว่ามันก็สวย
เราก็สวยไปด้วยกัน เอ้า Sunset.
ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี You.